ส่วนที่จังหวัดพิศนุโลกนะคะคุณพ่อท่านหนึ่งค่ะ
บอกเลยบอกว่าแบบนี้มันไม่ไหวเกินจะรับไหวจริง
เพราะว่าลูกสาวอายุสิบเจ็ดปีถูกกลุ่มผู้หญิงกลุ่มผู้ชาย
รุมทำร้ายร่างกายและแถมอัดคลิปมาโพสต์ประจานในโลกโซเชียลมีเดียด้วย

นี่เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตลาดโต้รุ่งกลางเมืองพิษณุโลกนะคะ
เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีเป็นผู้หญิงน้องที่สวมชุดสีดำเป็นลักษณะใช้คล้ายกางเกงขาสั้นเนี่ยนะคะ
ถูกกลุ่มวัยรุ่นมาทั้งผู้หญิงผู้ชายค่ะทั้งตบทั้งตีทั้งกระชากทั้งลาก
ลงไปที่พื้นกระทืบซ้ำไปอีกที่หน้าที่ศีรษะ
เหตุการณ์ได้เกิดขึ้นนะคะช่วงประมาณหนึ่งทุ่มของวันที่สี่เมษายนที่ผ่านมาค่ะ
หลังจากเกิดเหตุน้องคนนี้โทรหาพ่อนะคะคุณพ่อก็มารับถึงจุดเกิดเหตุเลยเนี่ยนะคะ
คุณพ่อชื่อว่านายถิติวัฒน์ผลประเสริฐอายุห้าสิบสี่ปี
พอมาถึงค่ะเห็นสภาพลูกโอ้โหใจจะสลายเนี่ยนะคะ
แต่พาไปโรงพยาบาลก่อนแล้วก็พาไปแจ้งความเพิ่มเติมที่สภ.เมืองพิษณุโลก
หลังจากนั้นทีมข่าวเรารับทราบเรื่องนี้ไปสอบถามคุณพ่อคุณพ่อให้ข้อมูลนะคะ
บอกว่าวันเกิดเหตุลูกสาวถูกกลุ่มวัยรุ่นทั้งหญิงทั้งชายเลยห้าคน
รุมทำร้ายที่ตลาดพิษณุโลกร่วมใจ
ลูกสาวโทรมาบอกว่าถูกทำร้ายจนบาดเจ็บอะพาไปถึงพอไปถึงเจอตัวแล้ว
ไปโรงพยาบาลก่อนแล้วก็ไปแจ้งความนะคะ
แต่เรื่องมันไม่จบแค่นั้นปรากฏว่าหลังจากที่กลับมารักษาตัวอยู่ที่บ้าน
เรื่องมันเหมือนจะเงียบไปแต่กลุ่มผู้ก่อเหตุเนี่ย
เอาคลิปคลิปนี้ไปโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
แล้วก็มีคำบรรยายรวมถึงแคปชั่นลักษณะเยาะเย้ย
หัวอกคนเป็นพ่อค่ะเจ็บใจมากโมโหมาก
บอกว่าหลังจากนี้นะตอนแรกในใจก็คิดเหมือนกันว่า
หรือจะให้เรื่องมันเงียบไปหรือจะยอมความกันดีมาตกลงที่สถานีตำรวจ
แต่พอคุณพ่อเห็นคลิปนี้บอกว่าไม่ยอมแน่นอนดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ไปถามลูกสาวบ้างว่าไปมีเรื่องอะไรกับใครไหมก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ
ตัวลูกสาวเองที่อายุสิบเจ็ดปีบอกว่ายืนยันไม่รู้จักกับกลุ่มที่มาทำร้ายร่างกายตัวเอง
แต่นึกย้อนกลับไปน่าจะเกิดจากความเข้าใจผิดในเฟซบุ๊ก
ก่อนหน้านี้เธอไปแสดงความคิดเห็นต่อว่ารุ่นพี่ที่สนิทกัน
และก็มีผู้หญิงคนหนึ่งมาคอมเมนต์ต่อลักษณะเชิงต่อว่าเธอ
แล้วก็มีการต่อว่ากันไปต่อว่ากันมาในเฟซบุ๊กเนี่ยนะคะ
สุดท้ายแล้วผู้หญิงคนนี้เขียนข้อความลักษณะเชิงอาฆาต
แล้วก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กด้วยบอกว่าเดี๋ยวจะมาทำร้ายร่างกาย
จนกระทั่งมาเจอตัวกันจริงที่ตลาดพิษนุโลกร่วมใจ
ถูกทำร้ายร่างกายตามคลิปค่ะฟังเสียงเธอหน่อยค่ะ
พอดีพอไปถึงตลาดเหมือนกับว่ารุ่นน้องของทางผู้หญิงอะ
เขาแชทไปบอกว่าหนูมาหนูอยู่ตรงนี้นะอะไรอย่างนี้
พอพาผู้หญิงมาถึงปุ๊บเขาก็บอกว่า
มึงไม่รู้จักกูใช่ไหมเดี๋ยวมึงได้รู้จัก
พอหนูกำลังจะกดเบอร์โทรหาพ่อเขาก็ชก
แล้วนี้มันก็เกิดการกระชากลงลงมาที่พื้น
หนูก็มองว่าจะมีอะไรที่แบบจะช่วยได้มั่ง
แล้วพอมองไปสักพักก็คือมันไม่ทันได้มองแล้วอะ
คือมันลุมกันเลยเขาไม่ชอบที่หนูเรียกแทนตัวเองว่านี่
แต่ตัวเป็นนี่ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยเจอไม่เคยรู้จักเลย
จากคลิปที่เห็นเนี่ยนะคะหน้าตาคนที่มารุมทำร้ายร่างกายห้าคน
ทั้งผู้หญิงผู้ชายเห็นหน้าตาชัดเจน

ตอนนี้อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวเอามาสอบปากคำ
แล้วก็รวบรวมพยาหลักฐานดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ในช่วงเวลานี้ดูสิในขณะที่เรานำเสนอข่าวแบบนี้
ยังคงมีวัยรุ่นมารวมกลุ่มกันแบบนี้อยู่เลย
ไม่เกรงกลัวกฎหมายนะคะตำรวจเจ้าหน้าที่รัฐช่วยปราบปรามให้หมดนะคะ